ซึ่งเพิ่งแต่งงานซึ่งมีลูกนะคะ แต่ว่าล่าสุดคืนดีละ คืนดีแบบงงมากแม่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โอ้เขา แต่งกันไปเนี่ยต้นปีคุณผู้ชมถ้าที่จำ ได้เพิ่งคลอดลูก อืม คือ เขางงตั้งแต่เขาแต่งงานแล้วแหละพี่แจ๊คเออ ค่ะ
เดือนพฤษภาเมื่อวานไปงานอีเวนต์ตอนแรกเนี่ยนักข่าวเขาไปตาม
ป๊อกมากกี้งาน นี้ปรากฏว่ามีหลายคู่มาแท็กพลันยูอุ้มลูกมาน้องพารัน วัยสี่เดือนคุณผู้ชมมาก็น่ารักนี่เห็นไหม เอ็นดู เอ็นดูก็ สัมภาษณ์ก่อนงานเริ่มเพราะว่าป๊อก มากกี้สัมภาษณ์ตอนท้ายไง เออค่ะ โอ้น่ารักน่าเอ็นดู ค่ะ
สัมภาษณ์ไปปกติดีนะคะก็แบบ

แต่ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมแท็กตอบแปลก
ผมก็ทำหน้าที่ของพ่อของแม่แยกกันไป

นั่งไปนั่งมาคุณผู้ชมคุณแท็กพระรันยูเห็นที่โพสต์ไหม

ภรรยาก็มานะขออนุญาตวงกลมนะคะ
ส่วนที่เสื้อฟ้านี่ผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
โพสต์ที่เป็นต้นเรื่องว่าผมขอทำหน้าที่แม่พ่อและแม่
เราได้คุยกันแล้วนะครับเราอยู่ในฐานะพ่อเห็นไหม
นอนหนูรีบพิมพ์ไงผิดดีอีกต่างหากนะคะ

ใช่นักข่าวเอ้าสัมภาษณ์ตอนแรกไม่รู้ว่าจะเลิก
ขอตอนเลิกแบบว่าแท็กเป็นอะไรเหรอขอสัมภาษณ์นางไม่สำ
นางเดินไปเลยส่วนภรรยาหายแวบไปเลยค่ะ
ซึ่งเรามีสัมภาษณ์ในช่วงก่อนที่นางจะโพสต์เนี่ยค่ะ
ไปฟังดูพิรุษหรือว่าเขาทะเลาะกันหรืองอนกัน
ไปฟังบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
ก็มาดูลูกครับก็มาดูลูกมาดูลูกกัน
ก็ดีฮะในฐานะพ่อในฐานะแม่ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกก็ดีสนุกดีครับ
ชีวิตคุณพ่อมันก็ ก็ยังไงเราก็ทำงานนะครับ
แล้วก็เราก็ยังดีคือเรายังมีพี่เลี้ยงมีอะไรคอยดูแล

ก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูเขานะครับ

ทำงานหาเงินดีกว่าครับผมว่ามันทางของผมมากกว่า

ก็คือโทรถามผู้จัดการส่วนตัวคนนี้แหละค่ะ
สนิทกันนะคะพี่บอกโอ้ยอย่าไปเอาอะไรกระแทกเลย

สรุปก็คือคืนดีกันกับมงกับเมียที่โพสต์ตอนแรก
ในเฟซบุ๊คของภรรยาพี่แท็กเนี่ย
เขาก็ลงว่าเออเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะแต่ถ้าคุณอยากได้แบบนี้ก็ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
สรุปคืนดีกันแล้วค่ะนี่นะคะแท็กพระรันยูลงภาพก่อนนอนนะคะ
เป็นภาพแฮปปี้ขอบคุณครับผมไม่รู้ขอบคุณเรื่องอะไรนะคะ

แช่มอีช้อยอย่างเราก็ออกจากบ้านเข้ามา
ใช่สรุปก็คือไม่ต้องโทรหาพี่เป๊กนะคะ
ไม่ต้องโทรถามแล้วนะคะสรุปแล้วก็คือคืนดีกันจ้ะ
ลิ้นกับฟันผัวเมียเมีย ไม่ทราบ